พลเอกประยุทธ์ ซึ่งเป็นคนสำคัญของกลุ่มบูรพาพยัคฆ์
ก็เป็นการเป็นคนที่ถอดสลักอันนี้ออกไป
สร้างความสามัคคีปลองดองเป็นปึกแผ่นในกองทัพ
เมื่อผบคนนี้มาถึงมาอยู่เนี่ย
บ้านเมืองในภาวะวิกฤตเนี่ยก็ในด้านความมั่นคง
แต่ที่ได้แน่ๆนะครับ ชัวร์เลย

ตลบม่านการเมืองวิเคราะห์ความสำคัญผบทบคนใหม่
เพิ่มอำนาจพลเอกประยุทธ์นำประเทศสู่การเปลี่ยนผ่าน